ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณนายดาวขอตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจในทุกประเด็นที่ถูกกล่าวหาเรื่องการฉ้อโกง

นี่ฮะ คุณนายดาวนะครับ นี่ แมสสีขาวคนนี้ เสื้อสูทสีดำนี่นะฮะ
ชื่อจริงคือนางสาวอายาภาอิสริยาถากูลวัยยี่สิบแปดปี หรือที่ใครหลายคนเรียกเธอว่าคุณนายดาวนะ
คือในพื้นที่ทางภาคใต้โดยนครศรีธรรมราชเนี่ยมีผู้เสียหายหลายคนออกมากล่าวอ้าง
กล่าวหาหรือว่าแจ้งความก็มี บอกว่าตัวเธอเนี่ยนางสาวอายาภาหรือว่าคุณนายดาวเนี่ย
มีพฤติกรรมก็คือแอบอ้างหรือว่าอ้างว่าเป็นภรรยาของสสในพื้นที่นครศรีธรรมราช
คุณธนกรยืนยันว่าไม่จริงนะฮะคือมีอยู่วันหนึ่งที่มีคนบุกไปหาเธอ
ในขณะที่กำลังมีงานแถลงข่าว
พิธีเปิดงานเกี่ยวกับเรื่องของโนราในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาลักษณะเหมือนกับไปทวงเงินตรงนี้นะฮะ
แล้วหลายคนก็ออกมาเปิดเผยข้อมูล
แล้วหลายคนก็ทำธุรกิจกิจการนู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ย ถูกหลอกเอาเงินไป
รายการของพี่หนุ่มกัญชัยสุดท้ายเนี่ยตำรวจเอาหมายจับมารอที่หน้าสตูดิโอ
ค่ะ แล้วก็นำตัวมาเลยนะฮะจากกรุงเทพเนี่ยส่งมาที่นครศรีธรรมราช
ล่าสุดเมื่อวานนี้ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี
ซึ่งคุณนายดาวเธอยืนยันว่าขอปฏิเสธทุกข้อหา
และวันนี้ขอแถลงข่าวเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องราวที่บอกว่าโอ้โหมีชาวบ้านเนี่ย
ถูกเธอหลอกเงินเนี่ยรวมกันหลายสิบล้าน
มีคดีความอยู่ยี่สิบคดีได้เนี่ยเธอบอกไม่เป็นความจริงเลย
เธอบอกว่าถ้าคดีของเธอเนี่ยนะเอาจริงเนี่ย
คือมีคดีความเก่ากับเพื่อนร่วมงานหนึ่งคดี
แล้วก็คดีกับ หญิงสาวที่ชื่อนุ่นนะเป็นคดีที่มีหมายจับ
ที่ตำรวจเขาไปคุมตัวที่กรุงเทพนั่นแหละ
ส่วนผู้เสียหายคนอื่นที่ว่ามารวมตัวกันอะไรต่างนานา
หาว่าเธอหลอกเงินเป็นสิบล้านยี่สิบสามสิบคดี
เธอบอกว่าไม่จริงเลยเป็นการกล่าวหาทั้งสิ้น
บางคนเนี่ยเป็นโจทย์ทิพย์ อ่าเป็นโจทย์ทิพย์นะฮะ
เธอบอกบางคนเธอยังไม่รู้จักเลยนี่ใครเนี่ย

ผู้เสียหายที่ออกมากล่าวหาเธอ
เธอบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อฟ้องกลับนะครับ
โดยเฉพาะกรณีของคุณนุ่น
เคสที่มีหมายจับอะที่เจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มเธอเนี่ย
ที่ว่ามีเงินอะไรห้าแสนสามอะไรเธอหลอกอะไรไปเนี่ย
ยืนยันว่าเรื่องนี้มีคนอยู่เบื้องหลังในการกลั่นแกล้งเธออย่างแน่นอน
ส่วนกรณีที่ คุณรัฐหญิงสาวอีกคนนึง
นางสาว ภัยอรินนะหรือว่าคุณรัฐ
กล่าวหาเธอว่าเธอเนี่ยมาหลอกลวง
บอกว่าถ้าอยากจะขายสบู่นะคุณรัฐเขาทำสบู่
อยากจะเอาสบู่ไปวางตามห้างใหญ่ห้างดังต่าง
เธอจัดการอะไรให้ได้รู้จักบิ๊กโป้งบิ๊กป้อมอะไรเนี่ย
แล้วก็มีเรื่องซื้อขายที่ดินอะไรเนี่ยเธอก็ยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
คุณนายดาวยืนยันว่าไม่จริงครับ มั่นใจว่ามันไม่มีเรื่องจริงเลยที่เธอพูดมา มันเหมือนละครเรื่องนึงอะค่ะ มันเหมือนละครจริงๆ ละครที่แบบอุปโลกขึ้นมา แล้วก็มันไม่มีประโยคไหนที่เป็นประโยคความจริงเลย แม้กระทั่งประโยคเดียว ท้าเลยค่ะวันนี้ เอาบัตรประชาชนดาไปได้เลย ไปเช็คที่โรงพักเลยค่ะว่าดามีคดีติดตัวกี่คดีขอ
ความจริงตรงนี้ให้เปิดเผยด้วยนะคะ ตอนนี้ดาวตกเป็นจำเลยสังคม ดาวมีคดีความที่แจ้งและกำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้นะคะ ถ้ารวมคดีของคุณนุ่นเนี่ยเป็นสองคดีเท่านั้น ที่อยู่ในกระบวนการศาลยุติธรรม นอกนั้นไม่ใช่นะคะ เป็นแค่คำกล่าวอ้าง แต่คนที่มีแต่คนที่มาเมื่อวาน
คุณกล้าไหมคะมาเผชิญกันดีกว่า ไปโรงพักด้วยกันเอาบัตรประชาชนคุณมาบัตรประชาบัตรประชาชนดิฉันมาพาพี่นักข่าวไปด้วย ไปเช็คกันว่าใครที่มีคดีมากกว่าสิบกว่าคดียี่สิบคดีมีผู้
ก็เป็นสิทธิ์ของเธอที่จะชี้แจงได้อยู่แล้วนะฮะ

ก็ยังมีขั้นตอนในการต่อสู้คดีความทางชั้นศาลทางชั้นต่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
คือก่อนหน้านี้ที่มีหญิงสาวที่ชื่อคุณรัฐเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าคุณนายดาว
เอาคนเนี่ยไปขู่ทำร้ายด้วยนะขณะซื้อขายที่ดินเนี่ย
วันนี้ตัวของคุณนายดาวเขาบอกเขามีพยานนะ
พยานวันซื้อขายที่ดินกับคุณรัฐ
ซึ่งพยานเนี่ยบอกว่าขอให้ข้อมูลเลยนะ
โดยเฉพาะนายสุพธกับแม่ของนายสุพธที่อยู่ในวันซื้อขายที่ดิน
นายสุพธเนี่ยเขายืนยันว่าที่ผ่านมาเขาเคยช่วยเหลือรัฐมาตลอดสามปี
ช่วยซื้อสบู่ด้วยนะเพราะว่ารัฐเนี่ยเขาทำพวกขายสบู่
แต่กลับมีปัญหาหลายเรื่องทำให้ตัวเขากับแม่ต้องเดือดร้อนไปด้วย
ขณะที่อีกคนนึงชื่อนายมานพซึ่งอยู่กับคุณนายดาว
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายคุณรัฐแล้วไปข่มขู่เขาด้วย
คุณมานพนี่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ขู่เลยนะ เดี๋ยวฟังเสียงกันแล้วกันนะฮะ
ที่คุณรัฐอ้างเกี่ยวกับเรื่องที่ดินในการเป็นขบวนการหลอกลวง
แล้วก็ข่มขู่ให้เขาเซ็นที่ดินเป็นความเท็จทั้งหมด
แต่เรื่องการค้าขายที่ดินตรงนั้นมีไหมมียอมรับว่ารัฐไปหลอกขายเขา
แล้วคู่กรณีทั้งหมดเขาตอนนี้เขาก็จะกำลัง คุยกับตำรวจ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะฟ้องร้องอะไรแต่ออกมาพูดความจริงเท่านั้น
ผมยอมไม่ได้รับไม่ได้ที่เขาไปออกสื่อว่าผมเป็นมือปืนรับจ้าง
ผมเป็นมือปืน

การกระทำของเขาเพราะผมก็รู้จักเขาดี

แต่ก็ไม่เคยได้ไปยุ่งอะไรกับเขา

เรื่องกรณีที่ว่าผมทำร้ายร่างกายทุบตี
ขู่เข็นบังคับให้เซ็นเอกสารเพื่อขายที่ดินตรงนั้น
ไม่เป็นความจริงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลพนมอำเภอพนมเป็นผู้เขียน มีมีภาพถ่ายหมด ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกัน นี่ฟัง
คุณดาวกับพยานของคุณดาวที่เขาออกมาโต้ข้อกล่าวหาของบุคคลต่างๆนะฮะ คือเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเพราะเขาก็แหม ใครจะพูดอะไรยัง
ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ แต่ว่าทีมข่าวของเราก็เลยวิดีโอคอลไปถามคุณรัฐเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ฟังอีกสักทีหนึ่งอ่าฟัง
อีกฝั่งหนึ่งด้วย คุณรัฐเนี่ยยังยืนยันนะครับ

ใช้ไม้ตีข่มขู่เธอจริง

ส่วนที่นายมานพอ้างว่าคอยช่วยเหลือเธอมาสามปีเธอบอกไม่ได้ช่วยเหลือนะมันคือการร่วมทุนนะ มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทก่อสร้างอยู่ด้วยกัน และระหว่างการแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมครับมีนายชัยยศอายุห้าสิบปี หนึ่งในผู้เสียหายเขาเปิดเผย
ที่ไปสารเมื่อวานนี้ที่บอกว่าชื่อดาวอะ
แล้วเป็นเจ้าของร้านกล้วยในสุราชธานีแต่ทางฝั่งคุณนายดาวตัวจริงเนี่ย
เอาชื่อเธอเนี่ยไปอ้างว่าเธอคือคุณนายดาวที่ไปหลอกลวงเขา
จนได้รับความเสียหายนี่ฮะนี่นายชัยยศนี่ก็เป็นหนึ่งในพยานของคุณนายดาว
นี่คุณชัยยศเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ช่อกงเงินเนี่ยแปดแสนบาท
ช่อกงเงินเข้าไป แล้วหลอกให้ลงทุนทำธุรกิจธุรกิจร้านกล้วย
ไม่คืนทุนแล้วก็กำไรให้ด้วยซึ่งแจ้งความไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันนางสาวมด ก็เปิดเผยว่าพี่สาวของเธอ ถูกดาวเจ้าของร้านกล้วย
ไม่ใช่คุณนายดาวนะถูกดาวเจ้าของร้านกล้วยหลอกให้ซื้อขายทุเรียน
มีพฤติกรรมเดียวกับที่นายชายศถูกหลอกเลยของเธอเนี่ยเสียหายห้าหมื่นแจ้งความไว้แล้ว
เมื่อหกตุลาคมที่ผ่านมา
ดาวคนนี้ครับในถ้าขึ้นไปที่สภ.เมืองนักข่าวไปเช็คได้เลย
ชื่อจะขึ้นหราเลยครับ ชวนมาลงทำธุรกิจเปิดร้านกล้วยกล้วยครับ
แสบมากครับ เพราะว่า วันนั้นที่ผมลงเฟซ คนติดตามเกือบ สี่พัน คน
ผมลงแฉเนี่ยแฉว่าคนโกงของเฟสสุราชแต่คนนั้นก็บล็อกผมแล้ว
ก็เลยมีคนทักมาเป็นสิบคน
ลงทุนซื้อทุเรียนขายก่อนแบ่งผลกำไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็มีการ ให้เงินให้อะไรกันไปเดี๋ยวเจ็ดวันคุณมารับนะ
เดี๋ยวเอาเงินมาคืนให้นะอะไรอย่างนี้
แต่พอถึงเจ็ดวันเราไปร้านก็ปิดโทรก็ไม่ติด
หลบคือหลบจนถึงทุกวันนี้ค่ะยังหาตัวเขาไม่เจอ
อ้าว วันนี้คุณนายดาวเขาก็เลยพาพยานคนนู้นคนนี้มาชี้แจงข้อกล่าวหาต่าง
ก็เนี่ยแล้วก็บอกว่าคนนั้นน่ะดาวเจ้าของร้านกล้วยแหละที่ว่าหาที่ว่าเธอกล่าวหานั่นแหละ
เคยมีขดงคดีอะไรก็ว่ากันไป